คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เริ่มต้นวันทำงานนะครับ
อากาศหลายพื้นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
เพราะว่ามีทั้งฝนทั้งลมเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ก็ทำให้อากาศในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ

แต่ว่าช่วงกลางวันนั้นอาจจะต้องทนความร้อนหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางจุดพังพื้นที่ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน

อากาศเย็นที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง

ที่สำคัญมีหนึ่งกระแสลมที่มีการหมุนวน

มีโอกาสพัฒนากลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
แล้วก็มีบทบาทต่อในบริเวณ
พื้นที่ทางตอนบนของอีสานด้วยเช่นเดียวกัน

จะสังเกตว่าอากาศสีเขียวคือพื้นที่ที่เริ่มมีอากาศเย็นเข้ามาปกกลุ่ม
สังเกตว่าถ้าหากเปรียบเทียบกันพื้นที่สีเขียวเริ่มมากขึ้น
ส่วนอุณหภูมิถ้าหากเราดูในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือ

นะครับอีสานตอนอยู่ที่ประมาณ สิบเก้ายี่สิบ องศา
หลังจากนั้นครับเหนือยังคงทรงนะครับอีสานเริ่มลดลงอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศา
ตอนกลางอยู่ที่สิบหกองศากรุงเทพอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศานะครับ
สังเกตว่าในบริเวณตอนกลางเริ่มมีกระแสลม
เคลื่อนที่จากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามาปกกลุ่ม
บริเวณทางภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศค่อนข้างที่จะถ่ายเท
ฝุ่นลดลงส่วนบริเวณทางตอนบนอย่างที่บอกนะครับ
มีการคาดการณ์ว่าในช่วงสุดสัปดาห์
โอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนที่เข้ามามีบทบาท
จากการก่อตัวของกระแสลมที่หมุนวนในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นใครอยู่อีสานตอนบนต้องระวังหน่อย

โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนกลางถึงตอนล่าง
คลื่นจะเริ่มแรงคลื่นฝนจะเริ่มตกเยอะขึ้นนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันสำหรับวันพรุ่งนี้